เมื่อมองฟ้าโอ้โห

หรือมันคือสายสื่อสารหรือมันคือสายไฟ

คุณพระราพรลองชี้ให้ผมดูสักหน่อยนะครับ
ให้ชื่นใจหน่อยว่าสายไหนเป็นสายไหน
คือคือจริงภาพนี้ก็ไม่ใช่ภาพที่แปลกตาอะไรมากนักนะคะ

แต่อันนี้ถ้าจะให้ชี้ว่าอันไหนสายไฟอันไหนสายสื่อสาร

เอางี้ดีกว่าเพราะว่าช่างก็ชี้ไม่ถูก
ที่บริเวณถนนเทศบาลแปดนะฮะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
นี่แหละครับสายไฟฟ้าหรือสายสื่อสาร
ทำไมมันห้อยรุงรังหลายจุด
บางจุดมีการตัดทิ้งนะตัดทิ้งแล้วก็ไม่เก็บกลับด้วยนะ

บางจุดตามหม้อแปลงไฟฟ้ามีสายไฟสายสื่อสาร

ชาวบ้านบอกแยกไม่ออกกลัวสิคราวนี้
แล้วมันจะไม่ปลอดภัยอันไหนมีไฟว่ะอันไหนไม่มีไฟว่ะ
เวลาเดินผ่านเนี่ยเพราะมันต่ำซะละเกิน

จัดระเบียบสายไฟฟ้าสายสื่อสารให้หน่อยได้ไหม

จู่หม้อแปลงระเบิดไฟดับทั้งเมืองอ่างทอง
ในตัวเมืองไม่รู้สาเหตุ
แต่คิดว่าเพราะมันรุงรังแบบนี้หรือเปล่า

อ้าวนี่แหละครับที่ผ่านมา
ขอโทษนี่จัดแล้วเหรอ

ชาวบ้านบอกตัดแล้วทำไมไม่เก็บ

คือแม่นี่บอกจัดแล้วบางส่วนนะ
เจ้าหน้าที่มาจัดเรียงสายไฟสายสื่อสาร
บางจุดก็ดูเรียบร้อยแต่บางจุดยังดูรุงรังอยู่
เขาบอกว่าทำให้มันสวยทั้งเมืองอ่างทองได้ไหม

ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ